ท่านผู้ชมครับวันนี้ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
หนึ่งเมษายนก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะจะถูกรางวัลไหนก็แล้วแต่
นี่นะครับตามหน้าจอเลยนะฮะรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ที่สำคัญก็คือท่านดูตรงรางวัลเลขท้ายสามตัวนะ
ที่มีห้าเจ็ดเจ็ดอยู่เนี่ยโอ้โหที่คนจับตากันว่าเอ๊ะคุณอิมเฟี้ยวฟ้าวเนี่ย
เขาจะถูกอีกไหม แล้วก็เรียกร้องกันมาตลอดว่าอยากให้โพสต์ ค่ะ
ลอตเตอรี่ให้เห็นก่อนวันออกรางวัลเหลือเกิน ถูกทุกงวดจริงจริงอะ
งวดนี้ก็ถูกนะแต่เธอก็โพสต์ในช่วงที่
รางวัลที่หนึ่งออกอะแล้วเธอก็โพสต์อยู่ที่สำนักที่เชียงใหม่อะ
เดี๋ยวไปดูนะฮะ เยอะมากเลยถูกลอตเตอรี่เยอะมากเลย อยู่ต่อหน้ากัลยาณมิตรทุกคนเลย แล้วแล้วแล้วถือให้ยิ้ม
หน่อยแล้ว ไลฟ์สดไลฟ์สด ประกาศตะกี้เลย ศักดิ์สิทธิ์มากเลย งานเพิ่งเลิกเสร็จพิธีเพิ่งเลิกเสร็จพิธีตะกี้เลยนะ น้องอีถูกลอตเตอรี่เยอะมากเลย
ออกอยู่ตอนเนี้ยออกอยู่
ออกเลขอะไรเปิดสิ ออกมาทุกคนเปิดเลยตอนนี้ออกเลขอะไร รู้แล้วเนี่ย

ใช่ไหมเจ็ดห้า ไม่ถูกทิ้งไป บริสุทธิ์ใจมามา อันนี้
ใจเย็น ห้าเจ็ดเจ็ด ชุดที่สาม ได้ แต่หนูรักไทยรัฐมาก ดูให้หมด
ไทยรัฐไทยรัฐอะนี่อะ
ยืนยันว่าไม่ได้ว่าโอ้โหรางวัลออกแล้วก็ไปซื้อมาแล้วก็มาโพสต์ ค่ะ
เธอก็โพสต์ในช่วงเวลาที่สลากินแบ่งรัฐบาลออกรางวัล

คุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวเราก็ไปทำข่าวพอดีนะครับทุกผู้ชมครับ
เธอถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวห้าเจ็ดเจ็ด สี่สิบห้าใบ

เงินทั้งหมดก็รางวัลละสี่พันบาทก็หนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
แล้วก็ตามภาพที่เห็นแล้วฮะเธอก็ไลฟ์เฟซบุ๊คสังคมออนไลน
เพื่อจะบอกว่าถูกนะครับที่สำนักของเธอนะครับ
นักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่คุณอิ่มเฟี้ยวฟ้าวนะฮะ
คุณนิมเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยบอกว่าที่ถูกเนี่ยคือเธอไปซื้อมาก่อนจริง
เพราะว่าฝันเกี่ยวกับพญานาคแต่ไม่ขอบอกรายละเอียดก็แล้วกันนะครับ
จากนั้นก็พอฝันเกี่ยวกับพญานาคแล้วก็ไปเขย่าปิงปองหน้ารูปปั้นพญานาค
ลูกศิษย์ทำไว้เพราะก่อนหน้านี้เวลาคนมาขอเลข
ขอความโชคดีเนี่ยมักจะเอาแป้งมาโรยทำให้เป็นสีขาวลูกศิษย
ก็เลยเอาลูกปิงปองเนี่ยมาใส่แทน
แล้วก็ไปเขย่าลูกปิงปองก็อธิษฐานกับพ่อปู่พญานาค
เขย่าลูกปิงปองปรากฏว่าได้หมายเลขห้า
ตรงกับในฝันที่เคยฝันมาก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่หมายเลขห้าเจ็ดเจ็ดเอาไว้
เธอบอกว่าทีนี้เธอก็ต้องแหมด้วยความนิสัยของคนซื้อลอตเตอรี่
ก็ดักไว้หน่อยเจ็ดห้าห้าที่ไม่ถูกอะนะฮะ ปรากฏว่างวดนี้ถูกห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ
ยืนยันว่าทั้งหมดเลขท้ายสามตัวที่ถูกรางวัลสี่สิบห้าใบในงวดนี้
ซื้อมาเองไม่ได้ไปซื้อจากคนอื่นหลังจากรางวัลประกาศออกมา
เพราะเธอไลฟ์ไลฟ์เฟซบุ๊กทันทีที่ประกาศผลรางวัลนะฮะ
ส่วนเงินที่ได้มาทั้งหมดจะเอาไปสร้างสำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรต่อ
ฝันไง ฝันเสร็จแล้วก็ไปหาแม่ย่าธานี
คือถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้วเนี่ยอิมก็โดนข่าวโจมตีนะ
แล้วคนก็แบบตีความไปเรื่อยไปเรื่อยใช่ไหม
แล้วแม่ย่าฮันนี่ก็ออกมาช่วยอีมอะตอนนั้นต้นศรีมหาโพเอ็นไปเอ็นมาแรงมาก

ครั้งนี้ใช่ไหมมีคนก็โจมตีอินใช่ไหม
ใส่ความใส่ไข่นู่นนี่ไปไปเรื่อยไปเรื่อยเลยอะ
แล้วก็อิงก็เลยบอกว่าอิงไม่สนนะอิงไม่สนเรื่องอย่างนั้น
ทำไมเขาไม่มาอนุโมทนาบุญกับอิมอะ
อิมไม่ได้เอาไปทำอะไรนี่ อิมไปสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่น
แล้วก็ทำบุญนู่นทำบุญนี่ทำบุญนั่น
น่าจะอนุโมทนาบุญกับอิมอิจฉาอิมกันทำไมอะ
เสร็จปุ๊บค่ะเข้าฝันค่ะเข้าฝันเสร็จปุ๊บ
ก็เลยไปจับลูกปิงปองข้างล่าง
ข้างล่างเนี่ย ก็จับจับจับมา
เป็นตามฝันเลย มั่นใจ
มั่นใจมากๆเลยว่าเลขนี้ต้องมาล้านเปอร์เซ็นต์
บุญมีเท่านี้ไงจริงแล้วอยากจะได้แบบรางวัลที่หนึ่งเลยอะ
อิมไม่ได้โกหก อิมพูดจริงๆว่าอิมของจริง
ของจริงคืออะไร อิมซื้อจริงๆและอิมก็ถวาย
ไม่ใช่ถวายที่นี่ที่เดียว อิมถวายทั่วทุกที่เลย

เขามีเมตตามากเลยอะ เขาเขาพูดด้วยความซื่อ

มากเลย เขาทักคุณภาคภูมิน่ะ ก็

ใช่ไม่ได้แบบใส่ไข่ใส่ไฟใส่อะไร
อย่างสองงวดที่ผ่านมาเนี่ยงวดที่แล้วกับงวดนี้คุณอิมถูก

แต่อันนี้ก็แหมก็มีบางคนเขาก็สงสัยนะ
ชาวบ้านหลายคนเขาก็ซื้ออยู่ในมือ
วันนี้คุณอิมก็บอกเนี่ยซื้อทั้งเจ็ดห้าห้าห้าเจ็ดเจ็ดเนี่ย
ก็ไหนคุณอิมซื้อแล้วก็โพสต์ล่วงหน้า
สักวันสองวันก่อนรางวัลออกได้ไหม

แต่นี่ก็ถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเธอนะ
เธอก็อาจจะมีเรื่องความเชื่อความไม่เชื่อ
โพสต์ก่อนเดี๋ยวเลขเคลื่อนอะไรก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมฮะ
เอาเป็นว่าพอรางวัลออกวันนี้เธอก็โพสต์ให้เห็นว่าเนี่ย
วันนี้ถูกสี่สิบห้าใบเลขท้ายสามตัว
แต่ทีนี้ค่ะมีลูกศิษย์สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพร

ถูกเหมือนกันนะคะนางสาวฉัตตพัฒน์
วงพิพัฒระพาคินอายุห้า

มาไหว้พญานาคพ่อปู่อินนคราช
แม่ย่าศรีเกตนาคีนคราช
แล้วก็อธิษฐานว่าถ้าถูกรางวัลนะ
จะบูชาพญานาคทันที
พอวันนี้ออกรางวัลอ้าวถูกจริง
เธอก็เลยเชื่อ ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมีจริงนะ
ก็เลยทำให้เธอถูกรางวัลตามที่อธิษฐานไว้นะคะ
คะ ยังไม่บูชาค่ะ แต่ว่าพี่จะบูชาพี่บอก พี่ว่าจะบูชาน้องอิมนะว่าถูก เขาบอกว่าถ้าถูกจะบูชา

แล้วเห็นไหมเรื่องนี้เป็นเรื่อง ถูกถูก

กี่ใบครับ แต่ไม่รู้ว่ากี่ใบมันอยู่ในรถมันค่ะ เอามาด้วย คือ

มาดูกันอีกค่ะว่าใครถูกรางวัลกันอีกบ้างสำหรับงวดนี้
คุณบินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
ถูกเลขท้ายสองตัวครับห้าสิบสี่ใบ
อุ้ย ห้าสิบสี่ใบเลยเหรอ ห้าสิบสี่ใบ เลขท้ายสองตัวศูนย์ห้าเนี่ย คุณบินเขาก็สดใน เฟซบุ๊ก ของเขาอะนะคะ
ก็บอกว่าไปทำบุญในช่วงก่อนออกรางวัลซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ห้าสิบสี่ใบศูนย์ห้า

พอออกรางวัลปุ๊บโอ้โหได้เงินรางวัลแสนกว่าบาท
เตรียมจะเอาเงินไปถวายทำบุญที่วัดนะคะ
วันนี้พอดีจังหวะ ออกนะครับ วันนี้ลอตเตอรี่ออกไม่ใช่หวยออกลอตเตอรี่ออก พอดี ข้างล่างออก
ศูนย์ห้า ศูนย์ห้านี่
ปีเกิดของผมพอดีนะครับ
ผมก็ซื้อลอตเตอรี่ประมาณ
ชุดชุดละห้าใบนะครับ
ชุดละห้าใบ ก็ทั้งหมดห้าสิบใบที่ถูกแล้วก็เมื่อกี้เดินมาก็ไปเจออีกสี่ใบศูนย์ห้านะครับ
เงินรางวัลทั้งหมดผมมอบไปกับวัด
ทองหมดเลย โอ้เป็นล้านเลยนะ สาธุ นี่
นี่นะคะ เลขท้ายสองตัวนี่รางวัลละสองพันบาท

ถูกลอตเตอรี่นะคะก็จะไปถวายวัดทั้งหมดนะคะ ครับ
คุณคิดเร็วนะคิดเลขเร็ว นะเก่ง มากเลย คิดเร็วฮะผมคิดปุ๊บเลยผมคิดได้ทันทีเลย
ทีนี้ค่ะคุณบินและคณะนะคะสิบคนได้นะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปที่นครศรีธรรมราช
เพื่อร่วมเดินธรรมยาตรากับคณะเดินทุดงธรรมยาตรากรุงเทพมหานคร
ระยะทาง แปดร้อยสิบจุดสี่ กิโลนะคะ
ก็เป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องของการบอกบุญด้วยนะคะ
ที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ